ที่จังหวัดกระบี่มีเหตุมือปืนซุ่มยิงอดีตขาใหญ่
แก๊งค้ายาเสพติดในเรือนจำนะครับ
โดยคาดว่าเป็นการลวงผู้ตายมาแล้วก็ลอบสังหารนะครับ
โดยสาเหตุนั้นคาดว่ามาจากปมขัดแย้งเรื่องการค้ายาเสพติด

นี่คือสภาพผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณหน้าบ้านของตัวเอง
ที่บ้านเล็กที่ หกสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลทุ่งไทรทอง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่
ทราบชื่อคือนายพงพิพัฒน์เกษีสมอายุสามสิบสองปี
โดยสภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่กลางหลังหนึ่งนัด
มีบาดแผลจากกระสุนลูกปลายมากกว่า ยี่สิบ แผล
กกหูซ้ายมีรูกระสุนหนึ่งนัดที่เอวผู้ตายพกมีดหนึ่งเล่ม
เพราะดีเพื่อนผู้ตายอีกคนถูกเม็ดกระสุนลูกปลายจากปืนลูกซองเข้าที่ปลายคางหนึ่งแผลบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
กลายเป็นภาพความอุกอาจคล้ายกับบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปล
ส่วนชนวนเหตุเกิดจากอะไรยังไม่ทราบแน่ชัดสอบถามเพื่อนผู้ตายก็ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
โดยเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุมีคนโทรตามให้ผู้ตายไปเอารถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอคลองท่อม
จากนั้นผู้ตายจึงโทรศัพท์ชวนเพื่อนอีกคนเพื่อให้ไปด้วยกัน โดยพากันขับรถกระบะไปค้น
ขนรถจักรยานยนต์ขึ้นรถกระบะแล้วเสร็จจึงขับมาที่บริเวณหน้าบ้านผู้ตายเพื่อนำรถจักรยานยนต์ลง
เมื่อนำรถจักรยานยนต์ลงจากกระบะเรียบร้อยแล้วผู้ตายและเพื่อนยืนคุยกันสักพัก
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากสวนปามใกล้บ้านซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสิบเมตรจำนวนหลายนัด
ตายและเพื่อนจึงรีบวิ่งหลบคมกระสุนกระทั่งเสียงปืนเงียบก็พบผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตแล้ว

โอ้ความแรงเลือดออกก็วิ่งเลย
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสพลำทัพ

พบเคยมีประวัติต้องโทษในคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง
พ้นโทษออกมาได้เพียงปีเสร็จ
ซึ่งในช่วงที่ผู้ตายต้องโทษนั้น
ทราบว่าเป็นขาใหญ่คนหนึ่งในเรือนจำ
โดยพุ่งปมสังหารไปที่เรื่องขัดแย้งปัญหายาเสพติด
โดยคาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน

ดักซุ่มรอผู้ตายอยู่ในสวนปาม
โดยตำรวจเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นมือปืนระดับพระกาศที่วาง
มาเป็นอย่างดี คนร้ายน่าจะรู้จักกับคนรู้จักของผู้ตายเป็นอย่างดี จึงทำให้ทราบความเคลื่อนไหวของผู้ตาย นอกจากนี้ได้ไล่ตรวจสอบว่ากล้องวงจรปิดมีบริเวณจุดใดบ้างที่จับภาพผู้ต้องสงสัยไว้ได้
เพื่อเร่งติดตามกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน